มาเริ่มต้นกันที่ความหวานความฟินของคู่รักคู่นี้กันหน่อย

เมื่อวานนี้นะคะถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มแบรี่เขา
และเป็นงานที่เป็นการออกงานคู่กัน
หวานใจอย่างยายาอุรัสยาด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้สิบเจ็ดธันวาคมก็เป็นวันเกิดอายุครบยี่สิบเก้าปีบริบูรณ์ของหนุ่มแบร์นะคะ
ซึ่งก็ควงคู่มากับหวานใจยายามาออกงานคู่โชว์ความหวาน
ให้แฟนได้ฟินไปตามกัน

เขาไปด้วยกันแบบเปิดเผยนะจ๊ะ

แถมยังเช็คอินสถานที่เขาใหญ่ด้วยตัวเองเลย

ความสวีทเนี่ยยังล้นจนแฟนอิจฉาไปตามกันเลยล่ะค่ะ
ครับวันนี้วันเกิดยี่สิบสองครับ
ปีแล้วพี่จริงก็ไปทำบุญกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ยาย่าวันนี้มีอวยพรให้พี่เขาไหมคะ

ยังไม่ได้อวยพรจริงๆจังๆค่ะ ก็ Happy birthday ค่ะปีนี้เป็นปีแรกที่ทำงานด้วยกันวัน ใช่
เซอร์ไพรส์ไหมฮะ

ว่าวันนี้เป็นวันที่พี่แบร์ทำงานหลายงานพอสมควร

ไม่เป็นไร
ก็คือพอดีมีเวลาว่างพอดีก็เลยแบบ
เอาใกล้ๆแล้วกันเขาใหญ่นี่แหละ ก็ plan เป็นของขวัญ graduate เอ่อรับปริ
มันแทบจะไม่ได้มาต้องวอรี่เลยว่าสายตาคนอื่นที่มองมาจะเป็นอะไร
เพราะเราก็ใช้เวลาช่วงที่มีค่ายสุดครับ

ว่าเราอยู่ อยู่เมืองไทยช่วงท้ายปีนี้ค่ะ ก็ต่างคนต่างทำงานกันก็เยอะพอสมควรค่ะสำหรับท้ายปีนี้ ก็เลยยังไม่ได้ plan อะไรจริงจัง ใช่ใช่
ยังไม่ได้แพลนอะไรค่ะ
เออ
ยังไม่ได้แพลนแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีถูกไหม

แต่ก็โพสต์ไอจีเบิร์ตเดย์พี่แบร์แบบหวาน

คู่นี้เขาหวานจริงอะไรจริงนะคุณผู้ชมนะ
แต่เอาจริงเมื่อวานนี้นอกจากความหวานแล้วทั้งคู่ก็ได้ควงกันไปทำบุญทั้งสองครอบครัวด้วยนะคะ

ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็รอฟังข่าวดีกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะสองพันยี่สิบจะสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วคุณผู้ชมค่ะรักใครบอกไปเถอะนะจ๊ะ